คือบรรยากาศล่าสุดจากสำนักงานกสทชนะครับ

ปิดตลาดนั้นราคาไหลรูดลงไปยืนอยู่ในแดนลบนะครับ

ผลนั้นก็เนื่องมาจากว่านักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจ

แต่วันนี้ไหลรูดลงไปเพราะนักลงทุนนั้น
เริ่มมีแรงเทขายออกมานะครับ

ถ้าหากเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายจากการประมูล

ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายไปจากการประมูลในครั้งนี้
นั้นจะไม่กระทบต่อการประกอบธุรกิจครับ
ราคาปิดวันนี้อยู่ที่ สองร้อยสาม บาท

ปิดตลาดวันนี้อยู่ที่ราคา สี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์
ย่อตัวลงมา สามบาทห้าสิบ สตางค์ครับ
วันนี้ราคาปิดตลาดอยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์
ลดลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ครับ

หุ้นสื่อสารที่ปิดตลาดในแดนลบ
ว่าเกิดจากนักลงทุนนั้นก็เร่งเทขาย

ย่อมส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมธุรกรรมนาคม

เพราะว่าผู้ประกอบการก็จะมีเพิ่มมากขึ้น

ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาด

และอาจส่งผลให้หุ้นสื่อสาร

แต่ไม่กระทบกับภาพรวมของตลาดหุ้น
ส่วนราคาคลื่นที่ยังมีการแข่งขันเสนอราคาอย่างต่อเนื่อง
จนเกินล็อตละ สี่หมื่น ล้านบาทนั้น
สำหรับผู้ประกอบการถือว่าไม่สูงมากนัก

เนื่องจากว่าใบอนุญาตมีอายุ สิบห้า ปี

ก็จะตกอยู่ที่ปีละประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาท
แต่ถ้าหากว่าราคาอยู่ที่ใบอนุญาตละ ห้าหมื่น ล้านบาท
เฉลี่ยแล้วก็จะต้องจ่ายเงินปีละ สามพัน กว่าล้านบาทครับ